คุณนุ่นวรนุษย์ค่ะเมื่อวานนี้วันเกิดพี่นุ่นนะคะ
บอกเลยว่านี่ไทยอายุพี่นุ่นไม่ถูกแน่นอนนะคะ
มาดูสักหน่อยความสวยเนี่ยนี่อยู่ในหน้าเลย
นี่ให้เดากันแล้วกันไม่ต้องเดาไม่ต้องเดา
ครบรอบก็ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะปีนี้
เป็นยังไงล่ะบอกเลยหน้าเด็กจริงค่ะพี่นุ่นค่ะ

เรียกว่าแทบไม่เปลี่ยนจากนางเอกในวัยเด็กเลยที่เราคุ้นตาเลยจริง
คือเมื่อวานนี้ใต้คลิปพี่นุ่นโพสต์ถึงวันเกิดตัวเอง

แล้วก็เหล่าแฟนคลับนะก็มาอวยพรให้เธอแบบเยอะแยะเลย
ส่วนคลิปที่สาวนุ่นเธอโพสต์ไว้บอกเลยว่านี่
สดใสรับวัย สี่สิบเอ็ด ปีได้แบบสดชื่นสุดๆไปเลยค่ะ
The worst. If you stay forever. โอ้โหเป็นยังไง
เช้าแบบนี้สายแบบนี้ก็ดูแบบเพลินเออนะ
เพลงเอ่ยหน้าพี่นุ่นเอ๋ยมันดูสดใสไปหมดคุณผู้ชมค่ะ

ความหน้าเด็กความสดใสความออร่า
มาเต็มมากเลยใช้คำนี้ได้เลยนะว่า
อายุนั้นเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริง

ให้เราดูแลตัวเองนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ดูจากการเล่นสเก็ตคุณผู้ชมไม่ธรรมดา
ถึงสี่สิบเอ็ดแล้วแต่กิจกรรมเนี่ยวัยรุ่นซาบซ่ามากเลยนะคะ
ก็เป็นกิจกรรมโปรดของเธอนั่นแหละนะคะบอกเลย
แถมงานละครก็ยังขึ้นหิ้งด้วยนะมีมาแบบต่อเนื่องทุกปีเลยค่ะ
แล้วก็เข็มซ่อนปลายจากวิกหมอชิดด้วยเร็วนี้
คุณพี่นุ่นบอกว่าวันเกิดปีนี้ไม่ขออะไรมากค่ะ
นอกจากให้ผลงานเนี่ยปังก็พอแล้วจ้า
บอกเลยว่ารับรองเตรียมรับความปังได้เลยนะคะพี่นุ่นค่ะ
เพราะว่ากระเช้าสีดานหลายคนรอลุ้นตอนจบเหมือนกัน